กรรมดีที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่สนใจจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลครับ
โดยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนักกีฬาสตาร์ฟโค้ชทั้งในร่มแล้วก็ชายหาด
นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์
โค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลเดินทางไปจัดกิจกรรมนะครับ
ที่สนามกีฬาสถาบันการมลศึกษาอุดรธานี
ก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่สหพันธ์วอเล็กบอลนาชาติ
ซึ่งเยาวชนนะครับในจังหวัดอุดรธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
เดินทางมาร่วมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย คน
วิลาวันครับก็บอกว่าอยากให้น้องเยาวชนในต่างจังหวัด

ก็อยู่ต่างจังหวัดกันหลายต่อหลายคนครับ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เรา ออกสู่

เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหันมาเล่นกีฬา
อาจจะไม่ใช่วอเล็กบอลหรือเด็กที่เล่นวอเล็กบอลอยู่แล้วเนี่ย
เขาจะได้มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนทีมชาติต่อไปค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีแค่กิจกรรมทางกีฬาอย่างเดียวนะครับ
ยังมีการประกวดเต้นนะครับประกอบเพลงเพื่อชิงรางวัลด้วย
ก็สร้างสีสันได้งานนะครับเพื่อเรียกรอยยิ้มกันหน่อยนะครับ
บางคนนี่อาจจะสนุกกับกีฬาไม่เท่ากิจกรรมแบบนี้ที่เห็นในภาพเลยครับ
โอ้โหมันจริงครับน้องเอ๋ย